ย่าเอามาเป็นอาหารให้กับตั๊กกะแตนนี่แหละ

ให้พ่อค้าแม่ค้าเกษตรกรปลูกย่าเนี่ย
เขาปลูกแล้วเอามาให้ตั๊กกะแตมากินดีกว่า
แล้วตอนนี้นะอาชีพนี้อูทำเงินดีมาก
ชวนคุณผู้ชมไปที่บริเวณทางหลวงจากเส้นทางกาลสินไปยังอำเภอสมเด็จ
ในพื้นที่ตำบลพลทองอำเภอเมืองกาลสินนะคะ
เขาจะมีร้านขายย่า
ร้านนี้ขายแต่ย่าไม่ขายปู่นะ
อ่าขายแต่ย่าไม่ขายปู ตึง
ปู่ไปไหนปู่ไปไหน
จัดไปหนึ่งฮาคุณผู้ชมฮะ

ใครล่ะเป็นคนขายเป็นของคุณลุงประเมฆวรรณสารนะคะ
คุณลุงเนี่ยยึดอาชีพปลูกย่ามาสิบปีแล้วนะ
ลุงบอกว่ามีพื้นที่ในการปลูกย่าประมาณเจ็ดไร่เศษ
ถามว่าทำไมปลูกอะมันมีกระแสเลี้ยงปลาทังก้านี่ไง

เกษตรกรเขาก็เลยอยากจะได้ย่าที่มีคุณภาพ

ค่ะก็เลยปลูกปลูกจริงจังปลูกมาต่อเนื่องนะคะ

ตอนนี้ขยายไปเป็นกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ไร่แล้ว

แล้วย่าที่เขาปลูกมีหลายชนิดนะเช่นย่าท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลีฟย่าหวานอิสราเอลย่าจักรพรรดินรกย่าเนเปียปากช่องย่าเนเปียแคระนะเป็นต้นเป็นต้น

ราคาราคาขายย่านะคะอย่างย่าท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิสเนี่ยถุงละห้าสิบบาท
ย่าหวานอิสราเอลถ้าจะทำเป็นมัดขายก็มัดละยี่สิบบาทนะคะ
ลุงประเมฆบอกว่ารายได้จากการขายย่าต่อเดือนตกลดประมาณสองหมื่นกว่าบาทเลยนะ
เดือนเบาสองหมื่นไม่เบานะจ๊ะ

คุณชนะน่าทำนะเขาบอกว่าให้ทำอะไรในสิ่งที่เราชอบ
อ่าผมก็ควรจะต้องไปขายย่าอ่อนอย่างนี้เหรอ
แต่ส่วนใหญ่ย่าอ่อนต่างเนี่ย

กินเองตลอดเลย

ไม่เถียงทำไมไม่อะไรที่มันแบบขัดขัดบ้าง